ที่สงสัยเหมือนกันว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือพลัดตกจากตึก
ที่บอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือพลัดตก
คือตกมาจากชั้นหกของที่หอพักแห่งนี้ค่ะ

ว่าในห้องมันมีร่องรอยการรื้อค้นหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้ค่ะเพิ่งเกิดขึ้นช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา

อยู่ในหมู่บ้านไทยธานีที่คลองหลวงของปฐุมธานีค่ะ
ตอนที่ไปตรวจสอบนี่ด้านล่าง
ใกล้กับลานจอดรถผู้เสียชีวิตผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้าปีค่ะ
คือนายอาทิตย์ศรีกุลวงเป็นชาวอุดรธานี
สภาพก็คือนอนหงายท้องเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่เนี่ยพอเห็นศพด้านล่างแล้วขึ้นไปด้านบนค่ะ

ในห้องไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นอะไรเลยนะคะ
แล้วจากการสอบถามรอปภประจำหอพักแห่งนี้
รอปภเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ผมนั่งอยู่ในป้อมหน้าหอพักแล้วได้ยินเสียงโครม

ผมวิ่งมาดูก็เห็นว่ามีคนตกลงมาจากหอพัก

ตัวรอปภเนี่ยรู้จักนายอาทิตย์นะคะ
ทีนี้เขาก็เลยขึ้นไปดูที่ห้องค่ะ
ปรากฏว่าห้องล็อกล็อกจากด้านใน
ตัวรอปภพังประตูเข้าไปเลยค่ะ
แล้วพอไปถึงข้างในปั๊บก็เห็นว่าพัดลมเปิดอยู่
มือถือของตัวผู้ตายเนี่ยวางอยู่ตรงขอบระเบียงห้อง
เพื่อนผู้ตายบอกด้วยค่ะว่าห้องนี้ผู้ตายอยู่คนเดียว
แล้วพอรู้ข่าวตอนเช้าก็เลยรีบมาดู
นี่น่าจะเป็นอุบัติเหตุในการพลัดตกลงมา
ใช่ครับเพราะลักษณะห้องก็ยังเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นะ
และอีกอย่างหนึ่งคือมือถือของผู้ตายวางอยู่ขอบระเบียง
เพื่อนบอกแบบนี้ผู้ตายน่าจะเหมือนไปเก็บผ้า

เพราะว่ามันไม่มีเรื่องที่น่าสงสัยว่าจะฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้กู้ภัยก็นำร่างของผู้ตาย
ส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ